ต่อกันที่พี่บินนะคะแล้วก็พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์กันบ้างนะคะ
ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือทั้งคนแล้วก็สัตว์ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า อยู่คุณผู้ชมค่ะ
ลำบากจริงพี่น้องที่ต่างจังหวัดนะคะ
ทั้งสองคนเนี่ยเลยเดินทางค่ะไปช่วยช้างที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ

ซึ่งพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็ช้างมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยคุณผู้ชมดูภาพนะคะน่ารักทีเดียว
เมื่อวานนี้ค่ะถือเป็นวันสุดท้ายที่พี่บินนะ
จะทำกิจกรรมให้ความช่วยเหลือต่างที่จังหวัด
ไปร่วมสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจอีกด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะพี่บินนะคะยังได้ร่วมพิธีทำบุญบวงสวงใหญ่
ตามธรรมเนียมโบราณของชาวสุรินทร์
ก่อนที่จะไปมอบความสุขให้กับเหล่าช้าง
ด้วยการจัดเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนค่ะให้กับช้างเนี่ย
จำนวนหนึ่งร้อยเชือกค่ะพร้อมมอบเงินช่วยเหลือช้าง
แล้วก็สิ่งของถุงยางชีพให้กับครอบครัวควานช้างอีกด้วยนะคะ
แล้วก็พี่บินนะคะยังช่วยประชาสัมพันธ์
ส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยนะ
ให้คนเนี่ยรักช้างค่ะซึ่งช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย
มาอย่างช้านานและมาท่องเที่ยวกันเยอะด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีการแบบคลายลงคลายล็อกอะไรกันแล้วเนาะนะคะ
จังหวัดสุรินทร์ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
ที่สำคัญมากเลยนะคะในประเทศไทย
ต้องลุ้นกันวันต่อวันก็ตามนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ไปเที่ยวกันได้นะค่ะ